มาดูเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
ที่ร้านขายอาหารตามสั่งชื่อว่าร้านป้าถาวรอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
เจ้าของร้านสองสามีพระยาเขาบอกว่าลูกชายของเขาเองนี่แหละอายุสี่สิบนะ
อยู่ดีดีมาจอดรถหน้าร้านเอาโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายวีดีโอร้านอาหารตามสั่งของพ่อแม่เอาไปโพสต์ลงเพจ
พ่อแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เคยมาถ่ายแล้วโพสต์ไปแล้วครั้งหนึ่ง
โพสต์ต่อว่าร้านอาหารตามสั่งของพ่อแม่ตัวเองอะบอกว่าสกปรกจานไม่สะอาด
แมลงวันเยอะขยะเหม็นอย่าไปกินนะอะไรแบบเนี้ย
แล้วเมื่อวานไปถ่ายอีกจะเอาไปโพสต์อีก พ่อแม่ก็เลยไปห้าม
สุดท้ายเนี่ยลูกชายก็ทะเลาะกับพ่อแม่ผลักจนพ่อแม่บาดเจ็บอะ
ก็เลยต้องมาแจ้งความเนี่ยค่ะ อืม แต่พ่อนี่เป็นพ่อเลี้ยงนะ
แต่แม่เนี่ยแม่แท้ใช่ค่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ
นายจำปีมีคลองแบ่งอายุหกสิบห้าปีนางถาวรสาศรีทะอายุห้าสิบสี่ปี
เขาขายอาหารตามสั่งขายส้มตำนะคะร้านเขาชื่อว่าร้านป้าถาวร
อยู่ปากทางเข้าคอนโดศรีสุนทรอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ทนไม่ไหวต้องแจ้งความเอาผิดลูกชายตัวเอง
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองระยองนะคะบอกว่าลูกชายที่ชื่อว่านายรินดา
สาศรีทะอายุสี่สิบปีทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
แม่เนี่ยบอกว่ามีลูกชายสามคน นายรินดาคนก่อเหตุเป็นลูกชายคนกลาง
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโมงก็กำลังขายอาหารตามสั่งอยู่นี่แหละ
นายรินดาลูกชายขับกระบะมาเลยมาจอดหน้าร้านเดินลงมา
แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายวีดีโอ จะเอาภาพ ครับ
ร้านป้าถาวรร้านของพ่อแม่เนี่ยนะไปโพสต์ลงในเพจ
แต่แม่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์แล้ว
ครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่สองที่มาถ่ายภาพแบบนี้แล้วก่อนหน้านี้ที่โพสต์ลงในเพจเนี่ย
ว่าร้านแม่ทำไมบอกว่าร้านแม่สกปรกจานไม่สะอาด
มีแต่ขยะเหม็นแมลงวันเยอะไม่ต้องมากินนะเนี่ยค่ะ
อืมแม่บอกว่าก็พยายามห้ามลูกชายนะคะแต่ลูกชายไม่ยอม
ลูกชายเนี่ยผลักแม่นะกระเด็นไปโดนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่จอดอยู่หน้าร้านนะคะ
นี่แม่ก็ให้ดูแผลแม่ได้รับบาดเจ็บ แบบนี้เลยอะ โอ้โห ครับ
จากนั้นนายรินดาลูกชายก็ไปผลักนายถาวรพ่อเลี้ยงคนนี้นะคะ
ผลักเลยซึ่งนายถาวรกำลังทำอาหารให้กับลูกค้าอยู่อะ
ล้มลงได้รับบาดเจ็บหัวเข่าเป็นแผลเลือดออกอะค่ะ
แล้วก็คว้าท่อนเหล็กจะตีหัวด้วยนะ ลูกค้าเขาเห็นเหตุการณ์ อืม
ก็เลยมาช่วยครับวิ่งมาห้ามนะคะสาเหตุไม่รู้ว่าเพราะอะไร
ทำไมลูกชายถึงทำแบบนี้รู้แต่ว่าเหมือนกับลูกชายเนี่ย
เกลียดพ่อเลี้ยงคนนี้ไม่ชอบพ่อเลี้ยงคาดว่านะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะล่าสุดตำรวจสภ.เมืองระยองออกหมายเรียก
นายรินดาคนที่ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ถ้ายังไม่มารับทราบข้อกล่าวหาออกหมายเรียกแล้วไม่มาเนี่ย
ก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนก็ต้องมีการออกหมายจับต่อไป
นะคะก็แม่แท้ของตัวเองเนี่ยค่ะ คือแม้จะเป็นพ่อเลี้ยงกัน
แต่มันก็ทำร้ายกันไม่ได้นะใช่จะเป็นพ่อเลี้ยงทำร้ายลูกเลี้ยง
ลูกเลี้ยงทำร้ายพ่อเลี้ยงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ